เนี่ยมีอีกคดีหนึ่งนะครับที่ลำปางเนี่ยแม่ของผู้เสียหาย
เขาก็ติดใจการทำงานของตำรวจเหมือนกัน

เพราะว่าแม่บอกว่าลูกสาวถูกรุมโทรม
แต่ไปแจ้งความตำรวจรับแค่ลงบันทึกประจำวัน

แต่ข่าวนี้มันเริ่มต้นมาจากเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ที่ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ในเฟซบุ๊กนะครับ
บอกว่าโดนรุมโทรมเจ้าหน้าที่ไม่รับดำเนินคดีจนตัดสินใจฆ่าตัวตาย
บอกว่ามีคดีรุมโทรมหญิงเกิดขึ้นในพื้นที่สพเมืองลำปาง
ผู้เสียหายถูกรุมโทรมสี่คน
ถูกถ่ายคลิปไปแจ้งความที่สพเมืองลำปาง
พนักงานสอบสวนไม่รับแจ้งความ
ผู้หญิงที่ถูกรุมโทรมกินยาฆ่าตัวตายตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
โอกาสรอด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
พอทราบเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับ

ภูมิกับการสพเมืองลำปางพันธุ์ตำรวจเอกไกรสิทธิ์
พรมปฏิมาก็เลยนำกำลังชุดสืบสวน
พนักงานสอบสวนไปสอบถามความจริงจาก
ญาติของหญิงสาวที่กินยาฆ่าตัวตาย
เพราะถูกรุมโทรมนะฮะถูกผู้ชายสี่คนรุมโทรม
แม่ของผู้เสียหายเนี่ยบอกว่า
หญิงสาวเนี่ยลูกสาวเนี่ยอายุยี่สิบสองปี
เป็นชาวบ้านอำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับ
คือแม่เนี่ยอยู่ที่จังหวัดน่านลูกสาว
แต่งงานอยู่กับสามีที่จังหวัดลำปาง แม่เล่าว่า

วันที่สิบสี่กรกฎาคมนะ
แม่บอกให้ลูกสาวกับสามีที่อยู่ที่
ลำปางเนี่ยไปทำธุระที่จังหวัดพยาวให้หน่อย
แต่สามีของลูกสาวไม่ว่างก็เลยให้ลูกสาวเดินทาง
ไปคนเดียวนะครับก็ขึ้นรถโดยสารไป
นะครับแล้วก็ติดต่อลูกสาวไม่ได้อีกเลยนะ
วันที่สิบห้ากรกฎาคมวันรุ่งขึ้น
มีผู้ชายคนหนึ่งโทรศัพท์เข้ามาโดยใช้เบอร์ของ
โทรศัพท์มือถือของลูกสาวตัวเองโทรมา
หาแม่นะครับบอกว่าเขาเนี่ย
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านอยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดตาก

อยู่กับเขานะ ก็เลยขอร้อง
พาลูกสาวมาส่งที่จังหวัดน่าน
ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็พาลูกสาวมาส่งให้แล้วก็ไม่พูดอะไร
แล้วก็ออกไปพออดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้กลับไปแล้ว
ถามอะไรลูกลูกก็ไม่พูดนิ่งเงียบอย่างเดียว

กลับไปหาสามีที่จังหวัดลำปาง
อีกสองสามวันต่อมาไปเห็น
ภาพของลูกสาวตัวเองนอนอยู่ในโรงแรม
กับอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้ที่อยู่ข้าง

ก็เลยส่งภาพไปให้ลูกดูถามลูกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ลูกก็เลยบอกว่าถูกอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้กับพวกอีกสามคน
รวมเป็นสี่คนลวงไปรุมโทรมข่มขืน
โรงแรมแห่งหนึ่งในเขตอำเภอเมืองลำปาง
แล้วลูกสาวก็โพสต์ข้อความทางไลน์มาให้ตัวเอง
บอกว่าขอโทษที่ทำให้อับอายเสื่อมเสียชื่อเสียง
ก่อนที่ช่วงเย็นสามีของลูกสาวจะโทรมาบอกว่า
ลูกสาวกินยาฆ่าแมลงฆ่าตัวตาย
ส่งไปที่โรงพยาบาลจังหวัดลำปาง
วันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมแม่บอกว่าไปแจ้งความที่สพเมืองลำปาง
แต่เจ้าหน้าที่แค่ลงบันทึกไว้เป็นหลักฐาน
ไม่ดำเนินการแจ้งความเป็นคดีให้
ก็เลยมาร้องเรียนต่อสื่อเพื่อขอความเป็นธรรม
ตอนนี้โอกาสรอดของลูกเนี่ยหมอบอกว่าอาการทรงกับสุดโอกาสรอดแค่
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามครับ ผู้กำกับการสภ.เมืองลำปางพันตำรวจเอกไกรสินไกรสิทธิ์พรหมปฏิมานะครับ
บอกว่าได้ตรวจสอบข้อมูลสอบปากคำของญาติด้วยตัวเองแล้ว
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยยืนยันว่าญาติ ที่เข้าใจว่าเจ้าหน้าที่ไม่รับแจ้งความเนี่ยไม่ใช่
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยรับเรื่องไว้แต่เนื่องจากผู้เสียหายบรรลุนิติภาวะแล้วก็เลยบอกญาติให้ไป
ให้ผู้เสียหายเซ็นยินยอมมอบอำนาจให้กับบุคคลในครอบครัวมาแจ้งความแทน
แล้วให้มาแต่วันรุ่งขึ้นก็ไม่มา แล้วก็เกิดเป็นข่าวเกิดขึ้น

ต้นเนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจรับข้อมูลไปแล้วใช่ไหมครับ อ๋อรับข้อมูลได้แล้วฮะเนี่ยลงประจำวัน ร้อยเวร ผมเก็บรายละเอียดข้อเท็จจริงแล้วก็ เห็นว่าไปวันที่ยี่สิบสองเนาะที่ไปพบร้อยเวรเนาะ ครับ ครับท่านครับเบื้องต้นนี่คดีนี้เกิดในท้องที่ของสภ.
เอาเป็นว่าตำรวจเขาบอกว่าเขารับทราบแล้วเดี๋ยวเร่งเรื่องคดีความให้
ความคืบหน้าล่าสุดนะครับภูมิกับการสพเมืองลำปางบอกว่า
ตอนนี้สอบสวนผู้เสียหายแล้วแม้ว่าจะเจ็บหนักอยู่ไม่สามารถพูดคุยได้
แต่ตำรวจก็มียุทธวิธีในการสอบสวนเบื้องต้นผู้เสียหายชี้ภาพบุคคลต้องสงสัยได้ถูกต้อง
จากการสอบสวนไปยังพนักงานของโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดลำปาง
ก็ให้ข้อมูลที่สอดคล้องกันถือว่าคดีมีความคืบหน้า
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐาน ส่วนจะเป็นเรื่องการรุมโทรมหรือไม่
หรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นหรือเรื่องใดยังไม่สามารถระบุชัดเจนได้
กำลังออกหมายเรียกอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้มาสอบสวนส่วนจะขยายผลซัดทอดถึงบุคคลใดได้บ้าง
เดี๋ยวรอหลังการสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
แม่ของผู้เสียหายก็บอกว่าลูกสาวก็ยังทรงตัวอยู่นะอาการตอนนี้ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ